คุณผู้ชมครับวันนี้แล้วนะครับที่ครอบครัวจะประกอบพิธีชาปนกิจเสียเต้ยนะครับ
อดีตสามีของเจ๊อ๋อเก้าสิบล้านที่บ้านเกิดที่จังหวัดอุดรธานี
แต่ว่ามันมีเรื่องนี้เกิดขึ้นกับพี่ชายของเสียเต้ย
โดนผีอำครับคือไปนอนที่โซฟานะครับที่โซฟาที่เสียเต้ยเนี่ย
นอนประจำเนี่ยปรากฏว่าบอกว่าสงสัยน้องไม่พอใจ
มานอนที่ของเขา น้องเนี่ยมาตุ้ยท้องเลยนะ
ชกท้องเลยนะฮะ ใช่ฮะผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องนี้นะครับกับพี่ชายของเสียเต้ยคือ
สนองสุรรณกุลเล่าเรื่องราวชวนขนหัวลุกให้ฟัง
บอกว่าเกิดขึ้นเมื่อคืนก่อนระหว่างที่นอนอยู่บนโซฟาหน้าบ้าน
ซึ่งเป็นที่นอนประจำของเสียเต้ย ขออภัยครับที่มักจะมาเอนหลังพักผ่อน
แล้วจู่ก็กำลังเคลิ้มนี่แหละ
รู้สึกหายใจไม่ออกขยับตัวไม่ได้
หรือที่เขาเรียกกันว่าผีอำนั่นแหละครับ
สะบัดตัวจนลุกขึ้นมาได้

เพราะมั่นใจว่าสงสัยน้องมาหยอก
ฟังผมเล่าเดี๋ยวไม่ได้อารมณ์ฟังพี่เขาเล่าดีกว่าครับ
ไปนอนที่ที่แกนอนประจำนะ
ในที่ห้องแกสร้างไว้ไว้พักผ่อนตรงนั้น โอ้ โซฟา อ๋อครับ จะนอนนอนคว่ำหน้า อืม สงสัยแก

หน้า ครับ เหมือนมีคนมาชก
ตัวผมแข็งเลย ทำอะไรไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้เลยแข็งเลย เหมือนถูกอำ
แล้วเป็นยังไงครับทีนี้ ผมเลยไปไปในนั่นนะไปไปไปพยายาม
ตัวฟื้นขึ้นมา ตื่นขึ้นมาสะดึก ครับ

เขาก็คิดว่าน้องคงห่วงที่นอนนะ

ตัวพี่รีบไปจุดทูบหน้าโรงศพน้องเลย
บอกว่าน้องอย่าหวงทรัพย์สินอะไรเลย
ขอให้ไปสู่สุขติอย่าได้ห่วงได้ห่วงอะไรเลย
เพราะแบบนี้บอกโอ้โหห่วงแม้กระทั่งโซฟานะฮะ

แล้ววันนี้แหละครับจะมีพิธีชาปนกิจนะครับ
เสียเต้ยที่วัดเทพสถิตนิมิตรมงคลนะฮะ
บรรยากาศการสวดอภิษฐรรมเมื่อคืนเป็นคืนสุดท้ายครับ
ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงที่รักใคร่เสียเต้ย
รวมถึงลูกสาวแล้วก็แม่เจ๊อ๋อเนี่ยนะฮะ
ก็มาร่วมสวดอภิษฐรรมด้วยนะครับ

ทีนี้ประเด็นหนึ่งที่หลายคนโฟกัส
ก็คือเรื่องของการเปิดพินัยกรรมนะคะ
ทางครอบครัวบอกว่าหลังงานชาปนกิจศพเสียเต้ย
เสร็จเรียบร้อยแล้วทางครอบครัวจะมีการเปิดพินัยกรรมของเสียเต้ย

นอกเหนือจากเงินในบัญชีสองบัญชีรวมกันสิบกว่าล้านแล้ว
ก็จะมีทรัพย์สินอื่นอีกหลายรายการ
เช่นบ้านสามหลังรถยนต์สองคันที่ดินอีกสามไร่ในอำเภอหนองแสงนะคะ
ทรัพย์สินทั้งหมดเสียเต้ยได้ทำพินัยกรรม

ทางครอบครัวจะไปขอทางธนาคารเปิดตู้เซฟค่ะ
จำได้ไหมที่ทีมข่าวเราเคยไปสัมภาษณ์เสี่ยเต้ย
แล้วก็รู้ว่าเสียเต้ยเขาชอบเก็บสะสมพวกทองพวกอะไรอย่างนี้นะ
พระพวกจิลเวอรี่อะไรอย่างนี้นะฮะ

ใช่ค่ะพี่ชายของเสียเต้ยบอกว่าทางครอบครัวไม่ติดขัดนะ
ถ้าเกิดว่าการเขียนพินัยกรรมของเสียเต้ยเนี่ยจะยกให้ใครก็ทำตามนั้นค่ะ
หากเสียเต้ยจะมอบทรัพย์สินให้กับน้องนิเวีย

ก็ทุกคนก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะทุกคนก็รักน้องเหมือนลูกคนหนึ่ง
เพราะว่าเลี้ยงกันมาตั้งแต่เด็กอะค่ะ เด็กคนนี้ผมรักมากเลย เลี้ยงเหมือนลูกผมผมไม่เคยมีลูกสาวไง เลี้ยงคู่กับหลานหลาน หลานก็ลูกผู้หญิงกัน เลี้ยงคู่กัน
ส่วนวันนี้ช่วงบ่ายนะคะอย่างที่บอกไปจะมีพิธีชาปนกิจศพเสียเต้ยนะคะ
ที่วัดเทพสถิตนิมิตมงคลนะคะแน่นอนว่าบรรยากาศที่วัดตอนนี้

แล้วก็ในวันพรุ่งนี้ยี่สิบหกพฤศจิกายน
จะมีการเก็บอัฐิในตอนเช้าค่ะ
ทีนี้ไปถามเจ๊อ๋อหน่อยว่าเจ๊อ๋อจะไปงานชาปนกิจไหม
คือเจ๊อ๋อบอกจะไป จะไปงานชาปนกิจนะครับ อ่า
แล้วก็บอกว่าขออโหสิกรรมให้กันขอให้เสียเต้ยไปสู่สุขตินะครับ
ส่วนเรื่องของดราม่าพินัยกรรม
บอกเรื่องของพินัยกรรมไม่มีปัญหา
แต่ว่าถ้าตามกฎหมายถ้าลูกบุญธรรมอย่างน้องนิวเวีย
ถ้าจะได้ก็ได้ก็เป็นไปตามกฎหมาย
หรือว่าถ้าเสียเต้ยเขามีการทำพินัยกรรมไว้
แล้วก็ไม่ได้ยกมรดกทรัพย์สินให้กับน้องก็ไม่เป็นไร
อ๋อบอกแบบนี้อ๋อเจ๊ก็มีมากอยู่แล้ว
เราก็มีมากพออยู่แล้วไม่เป็นไรนะฮะ
คือเจ๊อ๋อเปิดใจกับผู้สิทธิ์ไทยรัฐทีวีของเรา
ประจำจังหวัดอุดรธานีเป็นครั้งแรกนะครับ
โดยบอกว่าก็รู้สึกเสียใจแหละที่อดีตสามีจากไปอย่างกระทันหัน
เพราะว่าเสียเต้ยก็เป็นคนดีคือเจ๊อ๋อเขาเรียกเต้ยนะ
ก็เป็นคนดีนะครับก็อยู่กับเต้ยมาด้วยกันห้าปีเนี่ย
จดทะเบียนสมรสอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
แล้วก็เข้าพิธีแต่งงแต่งงานกันเรียบร้อยแล้ว
ทีนี้เสียใจเต้ยจากไปแบบนี้ก็ขออโหสิกรรมกันไปนะฮะ
เต้ยไปสู่สุขติขออโหสิกรรมทั้งกายวาจาใจ
ที่เคยทำอะไรกับเต้ยและเต้ยมีความทุกข์

ส่วนที่เต้ยเนี่ยเคยทำไม่ดีกับเธอก็ขอก็เขาเรียกอโหสิกรรมให้นะ นะครับ
เพราะอยากให้ดวงวิญญาณของเต้ยสงบสุขนะฮะ
ฟังเจ๊อ๋อหน่อยนะฮะ
อโหสิกรรมที่เคยตัวเองอาจจะเคยทำไม่ดีกับเขาก็
ขออโหสิกรรมซึ่งกันและกันแล้วก็ คือต่างคนก็ต่างอยู่แล้ว
คือแล้วก็จะขอไปวันเดียวนะคะคือวันเผาจะไม่ขออะไรมาก
ก็จะบอกอยากไปเคาะลงบอกเต้ยว่าเราต่างคนต่างอยู่แล้ว
คือเราไม่รู้จักกันแล้ว ก็ดวงวิญญาณของเขาก็จะได้มา
มากมายกับเราเพราะว่าเราก็จะเริ่มต้นชีวิตใหม่
จะดูแลลูกหลานให้ดีที่สุดเพราะว่าอยากให้ดวงวิญญาณเขาไปสงบ
เป็นการเปิดปากของเจ๊อ๋อนะคือเจ๊อ๋อเขาไม่ได้ไปกราบศพนะ
เพราะว่าแม่แล้วก็พี่สาวเจ๊อ๋อไปแทนนะครับแต่ว่าวันเผาเนี่ย
คือวันนี้เจ๊อ๋อจะไปนะครับเจ๊อ๋อได้เปิดเผยถึงกรณีดราม่าพินัยกรรม
อะไรต่างนานแล้วก็บอกว่าประเด็นที่เธอกับเต้ยมีลูกบุญธรรมด้วยกัน
คือลูกบุญธรรมคนนี้เป็นหลานสาวของเธออายุห้าขวบชื่อน้องนิวเวียนะฮะ

เปลี่ยนมาใช้นามสกุลของเต้ยด้วย
ถ้าถามในแง่กฎหมายคือทำให้มีสิทธิ์ในทรัพย์สิน
และมรดกของเต้ยตามกฎหมาย

มอบทรัพย์สินให้ญาติพี่น้องของเต้ยเอง

หรือน้องนิวเวียก็ไม่เป็นไร
ก็ยืนยันตามพินัยกรรมที่ระบุกันไว้
เพราะว่าทรัพย์สินของเราก็มีมากอยู่แล้ว

คือเจ๊แอ๋วบอกอ๋อเจ๊ก็มีมากอยู่แล้วไม่เป็นไร

คือจะเป็นผู้หญิงที่แบบสบายแบบนี้ตลอดค่ะ
คือจะไม่ยึดติดว่าเอออันนี้ลูกกูต้องได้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
เพราะว่าเราก็มีเยอะพอสมควร
ถ้าว่าในพินัยกรรมไม่เขียนถึงให้ลูกบุญธรรม

ให้เป็นผู้ให้ดีกว่าเป็นผู้รับ

ของลูกเราเราทำไว้อยู่แล้ว

แม่ถ้าเจ๊อ๋อนี่จริงเลยนะ

เพราะเจ๊อ๋อบอกว่าทรัพย์สินของเราก็มีมากพอแล้ว
พินัยกรรมไม่เขียนระบุถึงลูกบุญธรรม
ก็ไม่เสียใจเพราะเป็นผู้ให้ดีกว่าผู้รับ

อะไรที่เป็นของเรามันก็จะเป็นของเรา
ก็ต้องดูนะเรื่องของพินัยกรรมและข้อกฎหมายต่างนะครับ
แต่ว่าทางญาติพี่น้องของเสียเต้ยก็บอกว่า
ไม่เป็นไรถ้าพินัยกรรมระบุว่าอะไร
ก็ ยึดตาม กฎหมายแล้วก็ยึดตามพินัยกรรมของเสี่ยเต้ยนะฮะก็ตามนั้นค่ะ